ว่าที่รัฐมนตรีจากพรรคการเมืองต่าง
นะครับวันนี้ก็มาส่งเอกสารประวัติส่วนตัวให้ตรวจสอบ
ทูลกระหม่อมได้ภายในสัปดาห์นี้ครับ
ทยอยส่งประวัติและคุณสมบัติมาแล้ว
แล้วก็จะพยายามนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมนะครับ

ส่วนจะได้เห็นโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ในสัปดาห์สัปดาห์หน้าเลยหรือไม่นั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องรอการนำรายชื่อขึ้นทุนเก้าทุนกระหม่อมก่อน
จากนั้นต้องรอขั้นตอนโปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมา
ถามว่าวันนี้มีการส่งรายชื่อมาให้ตรวจสอบทั้งหมดเลยหรือเปล่า
คุณนัจจารียิ้มครับแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่เป็นตำแหน่งปัจจุบันนี้นะครับ
ตำแหน่งล่าสุดตำแหน่งที่ยังรักษาการอยู่นะฮะ
ก็มีซองสีน้ำตาลบอกข้างในเป็นประวัติของคณะรัฐมนตรีทั้งแปดตำแหน่ง

แล้วก็ชูซองสีน้ำตาลให้ผู้สื่อข่าวดู
จะไปส่งให้นายให้นางนัจจารีนะครับเลขาธิการคณะรัฐม
อบครับ ยังยื่นไม่ครบเหรอคะรัฐมนตรีเมื่อวาน ยังยังเพิ่งได้เมื่อวาน ซองรายชื่อป่ะครับ โอเคค่ะ ขณะที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ

นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

ซึ่งท่านก็ได้ส่งเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนะครับ
บอกว่าไม่ว่าจะต้องดูแลกระทรวงไหนก็ไม่รู้สึกหนักใจ
เชื่อว่าทำได้ไม่ใช่งานหินเพราะว่ายึดหลักสามข้อคือ
มีความตั้งใจดีเรียนรู้แล้วก็ให้เกียรติทุกคน
และการที่พลเรือนจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ในประเทศต่างทั่วโลกเขาก็มีนะครับอาจจะเป็นมิติใหม่ในบ้านเรา
แต่ก็ขอให้มีการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมาก่อนนะครับจึงจะรู้ว่านะครับจะไปอยู่ตรงไหนแน่
ส่วนนโยบายการปรับการเกณฑ์ทหารเป็นระบบสมัครใจ
และการลดงบประมาณกระทรวงกลาโหม

ต้องรอหลังจากตั้งคอรมอเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็ต้องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนโยบายรัฐบาลด้วย

ด้านในเกรียงกันตินันครับคุณผู้ชมครับ

มีรายงานว่าจะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็เปิดเผยบอกว่าได้ยื่นเอกสารแล้ว
นะครับแล้วก็พร้อมจะทำงานที่ได้รับมอบหมายทันที

แล้วก็จะมุ่งหน้าขับเคลื่อนนโยบายของพักนะครับ
คุณมณพรเจริญศรีสสนครพนมเพื่อไทย
ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม

จึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการ
เพราะว่าแม้จะเป็นรัฐบาลผสมนะครับ

และนำนโยบายของพักร่วมมาผสมผสาน
สร้างประโยชน์ต่อประชาชนให้สูงสุดครับ
นายวราวุศิลปะอาชารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

นี่ครับมีชื่ออยู่ในเศรษฐาหนึ่ง

จะพนหรือพม หรือพกร
คงไม่ไปถึงอักษรอื่นเพราะว่าแม่เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ
ท็อปบอกชาติไทยพัฒนามีสิบคนก็ต้องพอแล้วนะฮะ
ถามว่าเสียดายตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
คุณวรวุฒิบอกว่าการทำงานมียศเสื่อมยศนะครับ
มีลาบเสื่อมลาบนะครับส่วนภารกิจต่อไปนะครับ
ต้องรอความชัดเจนลองฟังคุณเสียงเสียงคุณวราวุธครับ สามารถอะไร นะมันจะพอ
มหรือว่าหรือว่าพอก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือจะพองอหรือจะพออะไรแต่ก็คงต้องเดี๋ยวรอรอมีพระ
ราชโองการโปรดเกล้านะครับ ก็คงดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้พอแน่ๆใช่ไหมครับ ก็
มีก็มันมีอยู่แค่สิบคนก็ต้องพอนะครับคนเดียว
มันมีกี่พอนะ มันก็มันก็คงจะอยู่แถวพอพานเนี่ยแหละครับ ไม่ไปตัวอักษรอื่นนะครับ
ชมหน้าคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งก็ชัดเจน
เรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้ว นะคะ ใช่
รอที่จะมีการเปิดเผยแถลงออกมาเท่านั้นเองนะคะครับ